ไปดูนี่ขบวนแห่งานบวชนะฮะของคนเลี้ยงม้าที่
จังหวัดอ่างทองไม่ธรรมดาจับม้ามาแต่งองค์ทรงเครื่อง
และม้าก็เต้นไปตามจังหวะกว่าจะไปถึงวัด
มาก็เมื่อยแต่ทุกคนก็มีความสุขใจไปดูภาพบรรยากาศ
กันนะฮะ
นอกจากงานบวชคนจะมันแล้วนะ

เปิดเพลงให้ม้าเต้นแบบนี้ก็มีความสุขเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันงานบวชของนายนัทพงศ์แจ่มฟ้า
อยู่ที่ตำบลหนองแม่แก่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
อนุโมทนาบุญกันก่อนเลยนะครับ

เวลาใครจะบวชใครที่อุปสมบทบรรพชาแบบนี้

ก็เขานำม้ามาแต่งองค์ทรงเครื่อง

แบบทรงเครื่องเต็มจำนวนเก้าตัวนะครับ
มาร่วมเต้นรำเพื่อรับนาคในขบวนนะครับ
ดูจากจังหวะการเต้นแล้วน่าจะเป็นเต้นแท็บ

ตัวนี้ตัวแรก เนี่ยเต้นเก่ง มาก นะครับ นี่ นี่ นี่
โดยขบวนม้าเนี่ยแล้วก็ทุกตัวได้อวดโชว์ท่าเต้นม้าเหยาะ
เหยาะนะฮะชาวบ้านที่มาร่วมในขบวนก็พากันเต้นท่าม้าเหยาะเหมือนที่คุณสุภัสรา
สอสองของผมเต้นด้วยเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ก็เต้นไปตามกันแบบนี้จนไปถึงวัดนะครับ
สนุกสนานทั้งคนและม้าแบบท้าอากาศร้อนกันเลยทีเดียวนะครับ

นี่คุณพี่ทั้งสามท่านเนี่ยสนุกเลย
ส่วนพ่อนาคก็นั่งรถม้ามาแบบไม่หลุดคอนเซ็ปต์ตามขบวนด้วยนะครับ

เวลาที่มีการเต้นมีการรำอะไรแบบนี้ก่อนที่จะไปส่งนาค
หรือว่าให้นาคขี่บนหลังขี่คอแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะถือว่าจะเป็นการกวนและเป็นอุปสรรคสำหรับนาค
เพราะว่าเหมือนคนที่ก่อนที่จะเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์
เข้าสู่ความดีเนี่ยจะมีมารพจนนะครับ
เขาจึงเปรียบเทียบเป็นแบบนี้แล้วก็ให้บรรยากาศสนุกสนานนะฮะ

โดยทางผู้จัดงานครั้งนี้บอกว่าสาเหตุที่นำม้ามาร่วมขบวนแห่นาค
ก็เพราะว่าพ่อของนาคนัทพงศ์ประกอบอาชีพเป็นคนเลี้ยงม้า
และเมื่อถึงเวลาบวชนาคเพื่อนของพ่อที่ดูแลม้า

มาแต่งองค์ทรงเครื่องเต้นโชว์ในขบวนเพื่อสร้างสีสัน
ให้กับเหล่านางฟ้านางสวรรค์ที่มาร่วมกันรับนาคนะครับ
โดยนางรำก็จะใส่เสื้อสีสันสวยงามเดินรำเดินเต้น
ตามขบวนกันอย่างสนุกสนานเช่นเดียวกันนะครับ